ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีเหตุลูกชายเมายาบ้านะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แม่ของเขาเองก็เคยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บมาแล้วค่ะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้ทั้งหมดจากรายงานค่ะ
ผ่านมาเพียงสองเดือนที่นายหนุ่ยอายุสามสิบหกปีพ้นโทษในคดีทำร้ายร่างกายแม่
ก็กลับมาคุ้มข้างก่อเหตุฆ่าพ่อที่ป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียง
จนเสียชีวิตขาบ้านในตำบลอุ่มเมาส์อำเภอธวัชบุรี
จังหวัดร้อยเอ็ด เหตุการณ์สลดนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
หลังคุ้มครั่งอารวาสทุบประตูบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
และทำร้ายร่างกายลูกชายเจ้าของบ้านที่เข้าไปช่วยแม่
ขณะที่นายหนุ่ยกำลังบุกเข้าไปถึงห้องนอน ซื้อเหล็กด้ามเสียมมา
ก็พังประตูงัดประตูแล้วก็พยายามทุบประตู
งัดเข้าไปหาแม่พอดีน้องมันร้องอยู่ในบ้าน
แล้วก็แม่ก็เลยเปิดประตูออกมาเนี่ยครับแม่ก็ยืนอยู่อย่างนี้
แม่ร้องครับแม่ยืนอยู่อย่างนี้ ผมก็วิ่งออกมา
แกกำลังจะฟาดแม่ผมอีกรอบหนึ่งผมเลยว่าทำอะไรแม่ผม
แกเลยว่ามึงจะเอาเหรอแกก็วิ่งไปหาผมอยู่ตรงนั้น
แล้วเขาฟาดผมผมก็มือกันล็อกกันเหล็กกลัวมันโดนหัว
กันแล้วก็อย่างนี้เด็กเลยโดนนี่ผมก็เลยพยายามดึงเหล็กออกจากตัวแก
ก็ต่อสู้กันนะครับแม่ผมก็เห็นก็วิ่งออกมาช่วย
แล้วก็น้องที่ว่ามาเล่นกับผมเขาก็วิ่งมาช่วยกัน
แล้วก็ก็แยกย้ายกันแกประสบอุบัติเหตุลงก็เอาแกไปไว้บ้านแล้วก็แยกย้ายกันออกไป
แล้วก็มารู้ทีหลังว่าหลังจากเมื่อผมบอกไปอะแกก็ไปลงที่พ่อเลย
หลังจากเหตุการณ์แรกผ่านไปไม่นานนายหนุ่ยก็เกิดอาการคุ้มครั่ง
โทรไปหาน้องสาวถึงสองครั้ง ขู่จะฆ่าพ่อและเผาบ้าน
และเขาก็ก่อเหตุจริงๆตามที่ขู่เหลือเพียงไม่เผาบ้านเท่านั้น
ทำให้น้องสาวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และขอตัดขาดจากความเป็นพี่น้องพร้อมเรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิต
พี่ชายหนูรักลูกสาวหนูมากนะ เขาเลี้ยงมาแต่เด็กใครตีก็ไม่ได้
ที่มันเป็นอย่างนี้ตอนแรกมันโทรไปหาหนู ตอนเช้าเลยเอาเบอร์แม่โทรไป
มันบอกว่าหนูฆ่าลูกสาวหนูแล้วก็เอาศพทิ้งไว้ บ้านหลังเนี้ย
แล้วเขาก็ไปหา เขาก็บอกว่า พวกมึงเอาศพน้องออยไว้ไหน
เขาก็ไปตีประตูบ้านหลังนั้นแหละแม่
แม่แม่ก็เลยบอกว่าเขาจะเอาศพไว้ไหนเขาไม่ได้ฆ่าพี่ชาย
เลยบอกว่าจะพูดนะเอาศอกฟันปากว่าอย่างนี้นั่นแหละ
หนูไม่อยากให้มันออกมาเลยหนูอยากให้เขายิงยิงมันเลย
จริงหนูบอกหนูตัดพี่ตัดน้องแต่เมื่อวานแล้ว
ก่อนหน้านี้นายหน่วยเคยก่อเหตุคุ้มครั่งทำร้ายแม่เมื่อกลางปีที่ผ่านมา
โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปบำบัดยาเสพติดประมาณหนึ่งเดือน
จากนั้นออกมาอยู่บ้านได้สองวัน ก่อนตำรวจจะควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ในข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี ซึ่งศาลตัดสินจำคุก หก เดือน
แต่ติดคุกจริงเพียงสี่เดือนเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นายชัยยศชัยพฤกษ์อดีตนายกอบตอุ่มเมายืนยันว่า
หากรู้เรื่องทันท่วงทีจะไม่เกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
เพราะครั้งก่อนก็เคยปราบนายหนุ่ยมาแล้วจนกลายเป็นกระแสดราม่า
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกจนได้
ถ้าแม่หรือชาวบ้านที่รู้เรื่องแต่แรกไปบอกพี่นะ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นแต่คนอย่างเนี้ย มันตีได้แม้ทั้งแม่มัน
มันเอาพ่อมันเป็นอัมพาตนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง
มันยังเอาสากกระเบือเอาไม้ อีกท่อนหนึ่งมาทุบเนี่ยกระโหลกยุบหน้าเละเนี่ย

มันไม่ใช่ลูกสัตว์มันเป็นลูกของเขานี่แหละ
แต่จิตใจมันเกิดจากธาตุของยานรกธาตุของยาบ้า

สพธวัชบุรีแจ้งข้อกล่าวหานายหนุ่ยสามข้อหาฆ่าบุพการี
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
และเสพยาเสพติดก่อนนำตัวไปส่งสารฝากขัง
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน